หาของอร่อยอย่างหมูกรอบกันดีกว่า
วันนี้ส่งกันมาเยอะนะเมนูหมูกรอบนะ
แต่เขาบอกว่าร้านนี้หมูกรอบอร่อยถูกให้เยอะ

ใช่ก็บอกว่ามันอร่อยแล้วถูกแล้วก็ให้เยอะด้วย
แต่คือเขาเป็นร้านอาหารตามสั่งนะคุณ
เห็นหมูกรอบแล้วโอ้โหหิวเลยอะมาที่นี่ร้านอาหารตามสั่งป้าสาวนะคะ
อยู่เลขที่ห้าแปดเก้าทับสี่หมู่แปดตำบลหมื่นวัยอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
สำหรับหมูกรอบของร้านป้าสาว
เขาไม่ได้ใส่เครื่องปรุงอะไรใส่ใจอย่างดี

ถูกต้องป้าสาวหรือว่าป้าบังออนเนี่ยนะคะ
เจ้าของร้านเขาบอกว่าป้าเนี่ยขายหมูกรอบวันละ สามร้อยถึงสี่ร้อย กิโลกรัม
สามีจะเป็นคนต้มแล้วก็อบหมู
แล้วป้าเนี่ยจะเอามาทอดทอดกับน้ำมันร้อนเลย
เวลาทอดสามสิบนาทีมันก็จะกรอบแบบนี้
ผมเชื่อว่าหลายคนเคยเห็นวิธีการทำหมูกรอบในอินเตอร์เน็ต
กว่าจะได้หมูกรอบมันไม่ง่ายนะ
ใช่คุณแล้วเขาก็ค่อยเอามาหั่นหลังจากทอดเห็นไหม
พอหั่นแล้วมันก็จะแบบกรอบอย่างนี้เลย

อืมกินก่อนแล้วค่อยกลับ
คุณดูคือเอามาชั่งน้ำหนักขายให้กับลูกค้าเขาขายเป็นห่อด้วยนะ
ใส่ห่อแบบนี้นะคะห่อละสามขีดก็หกสิบบาท

ขีดหนึ่งก็ยี่สิบบาทไงนะคะ
หรือว่าลูกค้าต้องการหมูกรอบที่แบบหั่นเป็นชิ้นใหญ่คัดพิเศษอะไรอย่างนี้ก็ได้
จะขายเป็นกิโลกรัมก็มีเหมือนกันกิโลกรัมละสามร้อยห้าสิบบาท
แต่ละวันนะลูกค้าเยอะมากมาซื้อหมูกรอบกันนะคะ
คือร้านของป้าเนี่ยเป็นร้านดังในโซเชียลด้วย

คือป้าบอกดังจนบางทีมันทำเมนูอื่นไม่ทัน
ต้องทำหมูกรอบขายอย่างเดียว

เออน่าจะแค่หมูกรอบนี่ก็โอเคแล้วนะ
ถูกต้องป้าบอกว่าโอ้ทอดหมูกรอบอย่างเดียวก็ไม่ทันแล้วอะ
เป็นปรากฏการณ์หมูกรอบฟีเวอร์เลย

ดูซื้อเป็นถุงอย่างนั้น คนซื้อคนหิ้วกันเป็นแบบหูเต็มไม้เต็มมือ
ถ้าคุณผู้ชมสนใจนะสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ

รวมถึงเดินทางมาที่ร้านคุณป้าได้เลย
จริงคุณป้ามีอาหารตามสั่งหลากหลายนะคะ

บางทีคุณป้าบอกเออถ้าสั่งอย่างอื่นป้าทำไม่ทันเหมือนกัน
เนื่องจากว่าแค่หั่นหมูกรอบทอดหมูกรอบก็หมดเวลาต่อวันแล้ว
ใครก็อยากจะไปแวะเวียนอุดหนุนนะคะ
ร้านพิกัดนะอยู่ในซอยสวนมะพร้าว
ใกล้กับวิทยาลัยเทคนิคนครโคราชเด้อ
ส่วนใหญ่ร้านอาหารตามสั่งเขาจะมีหมูกรอบเอาไว้แบบนี้แหละ